คุณผู้ชมคะยังต้องตามความคืบหน้ากันต่อนะคะคดีไอซ์หีบเหล็ก
นายอภิชัยองค์วิสิตผู้ต้องหาวัยสี่สิบเอ็ดปีนะคะ
ที่ตอนนี้อยู่ในเรือนจำและตำรวจได้ไปตรวจค้นในบ้านพัก
ซอยเพชรเกษมสี่สิบเจ็ดคือตอนนี้ค่ะยังไม่มั่นใจ
ว่ายังมีศพอื่นที่ถูกซุกซ่อนอยู่
คือณตอนนี้ที่เจอตำรวจบอกว่าคือสามศพ
ศพแรกที่เล่าไปน้องกุ๊กกิ๊บที่ถูกฝังอยู่ในดิน

๒วันแรกที่เจอเป็นชิ้นส่วน๓๐๐ชิ้น
แล้วก็ล่าสุดเจอเป็นโครงกระดูกอยู่ในหีบเหล็กแล้วก็ถ่วงน้ำเอาไว้
ตำรวจบอกว่าเบื้องต้นคือสามศพนะคะ
แต่ยังมีพยานให้ข้อมูลว่ามันน่าจะมีอย่างน้อยอีกศพหนึ่ง
ตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวต้องรอก่อนนะคะ
ว่าจะสามารถขออนุมัติศาลออกหมายค้นเพื่อจะไปค้นเพิ่มหรือเปล่า
ถ้ามันมีหลักฐานค่อนข้างชัดว่าเออยังมีศพอื่นเพิ่ม
แต่ต้นมะม่วงมันก็ มันตั้งกี่ต้นก็ไม่รู้
นี่เอาริมรั้วเนี่ยฮะผู้สื่อข่าวเลยเคยนับริมรั้วเนี่ย
เฉพาะริมรั้วนะคุณเขียนมาสอนแถบเมื่อสักครู่นี้สิบเอ็ดต้นนะ
เฉพาะริมรั้ว บ้านเขายี่สิบไร่อะ เฉพาะริมรั้ว แต่ตอนที่ผู้สื่อข่าวเราเคยตามตำรวจเข้าไปตอนที่มีหมายค้นแล้วไปงม
โอ้โหถ้าท่านเห็นภาพมุมสูงเมื่อสักครู่นี้จะเห็นว่าต้นไม้มันเยอะมาก
ค่ะต้นมะม่วงก็มีอีกไม่รู้กี่ต้นต่อกี่ต้น
คือตอนนี้ตำรวจก็เลยบอกว่าคือข้อมูลมันเข้ามาเยอะเหมือนกัน
ว่าน่าจะมีอีกคือมันมีพยานที่บอกว่าเป็นเพื่อนไอซ์ไง
แล้วเขาเป็นคนให้ข้อมูลไงว่ามีศพในน้ำกับมีศพใต้ต้นมะม่วง
คุณเขียนมาสอนจะขุดต้นไหนก่อน ก็ต้องไล่ไปตั้งแต่ต้นแรก
โอ้โหมันเยอะมาก อ่า ให้ครบยี่สิบไร่
พลตำรวจรีโชคชัยงามวงผู้บังคับการตำรวจนครบาลเก้า
ก็ออกมาให้ข้อมูลเรื่องนี้นะคะบอกว่าเมื่อวานนี้สารอาญาธนบุรี
อนุมัติหมายจับในไอซ์เพิ่มนะคะในคดีครอบครองยาบ้า
คุณผู้ชมในไอซ์เนี่ยนะซุกซ่อนยาบ้าไว้ในอพาร์ทเมนต์
ที่มีอยู่เป็นร้อยห้องแล้วก็ป้าดูแลอยู่
ในห้องหมายเลขหนึ่งหนึ่งสองอะสองพันเมตรนะโอ้โห
คือในไอซ์เนี่ยไปอยู่ที่อพาร์ทเมนต์ไม่ได้อยู่บ้าน
ครับ เพราะว่าน้ำท่วมเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ท่วมกรุงเทพก็เลยไปอยู่อพาร์ทเมนต์
ไปอยู่เนี่ยก็เลยซ่อนยาไอซ์เอาไว้ส่วนที่บอกว่าใต้ต้นมะม่วง
น่าจะมีศพอีกเนี่ยนะคะตำรวจบอกว่าคือมันยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจน
อืมว่ามีหรือไม่มีถ้ามีพยานเพิ่มเช่นพยานบุคคลพยานแวดล้อม
ก็อาจจะต้องไปขอหมายค้นแล้วก็ไปตรวจค้นเพิ่ม
เพราะว่าการจะไปตรวจค้นในแต่ละทีต้องออกหมายไม่ใช่อยู่ดีเข้าไปตรวจเข้าไปตรวจ
ได้ครับชุดสืบสวนบอกว่ามันมีประเด็นที่บอกว่าโครงกระดูกที่เจอ
ในบ่อน้ำที่อยู่ในหีบเหล็กแล้วก็ถ่วงน้ำเอาไว้ อ่า
ว่าเป็นกระดูกของผู้หญิงที่ชื่อออยหรือเปล่า
เพราะว่าทางครอบครัวของผู้หญิงที่ชื่อออยบอกว่าลูกสาวหายตัวไป
อืมแล้วมาเห็นข่าวว่ามีบ้านไอซ์หีบเหล็กมีศพผู้หญิงอยู่ในบ้าน
ครอบครัวของออยเนี่ยเขาก็เลยสงสัยว่าเกี่ยวกับคดีของไอซ์หีบเหล็กไหม
ครับแต่ตำรวจบอกแบบนี้นะคะ ออยหรือนางสาวยุภาศรีเดช
พริตตี้สาวชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ที่หายตัวไปอะค่ะ ไม่น่าจะใช่หนึ่งในศพที่เจอในบ่อน้ำบ้านไอซ์
สาเหตุก็คือออยเขาหายตัวไปปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ครับ แล้วช่วงเวลามันไม่สัมพันธ์กันกับช่วงเวลาที่ในไอซ์ออกมาจากเรือนจำ
ยังติดคุกอยู่ ดังนั้นหายไปปีห้าเจ็ดมันเวลามันไม่สอดคล้องกัน
ก็เลยเป็นไปไม่ได้ที่ว่าจะเป็นฝีมือของในไอซ์อันนี้ตำรวจบอกมาแบบนี้นะคะ
ณขณะนี้ก็ยังไม่มี อ่า ข้อมูลใดเพิ่มเติมที่จะมี อ่า
บุคคลแจ้งหาย ที่จะเกี่ยวข้องหรือในห่วงเวลาที่ที่มันจะเกิดเหตุ
คนที่พูดเราก็ติดต่อไปหลายทางก็ไม่มีมายืนยัน
ซึ่งพื้นที่มันกว้างมากที่ผู้สื่อข่าวได้ไปดูนะครับ
ในการที่เราจะต้องไปพลิกแผ่นดินทั้ง ยี่สิบ ไร่เลย
มันก็คงคงจะจะไม่ไม่สมเหตุสมผลครับ
อืมดังนั้นคดีนี้ยังต้องตามนะคะคุณผู้ชมยังไม่จบค่ะ
เพราะว่ากระดูกมนุษย์ที่เจอในบ่อน้ำยังไม่สามารถยืนยันได้นะคะ
ว่าเป็นของใครทั้งกระดูกที่เจอช่วงสองวันแรกสามร้อยกว่าชิ้น
กระดูกที่เจอในหีบเหล็กและถ่วงน้ำอยู่เพราะตำรวจบอกว่าไม่ใช่ของนางสาวออยอะ
แต่ว่าทางครอบครัวของออยเขาบอกแบบนี้ค่ะ
นายบุญส่งศรีเดชอายุหกสิบสี่ปีเป็นพ่อของออยนะคะ
บอกว่าก็พ่อได้ยินข่าวไอซ์หีบเหล็กนี่แหละ
ก็ตอนแรกคิดว่าเอ๊ะสงสัยว่าลูกสาวเนี่ยเป็นเหยื่อของไอซ์หรือเปล่า
แต่ไปมาพอมาดูปีก็เลยคิดว่ามันอาจจะไม่ใช่
เพราะว่าลูกสาวหายตัวไปช่วงปีห้าเจ็ด
แต่ไอซ์เนี่ยติดคุกอยู่ตั้งแต่ปีห้าห้าถึงปีหกหนึ่ง
แต่พ่อก็บอกว่าถ้าไม่ใช่เกี่ยวข้องกับคดีของไอซ์
พ่อก็เลยสงสัยว่าลูกสาวพ่อคนนี้หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ
นี่คือออยนะ ออยค่ะนางสาวยุภาศรีเดชเนี่ยค่ะ
เป็นตายร้ายดีอยู่ตรงไหนพ่อบอกว่าถ้าใครพบ
ใครเห็นใครรู้จักใครมีเบาะแส
ถ้าไม่ได้ตกเป็นเหยื่อของไอซ์หีบเหล็กไปซะก่อน

เราสงสัยไหมครับว่าผู้ที่
ถ้าน้องออยหายไปนะจะไปอยู่กับ ไอซ์ครับ

ถ้าเกิดรู้ว่าใครเป็นคนทำออยเนี่ยพ่อจะว่ายังไงครับ
ขอให้มัน ตายโหงไป นั่นแหละ
จากเรื่องปริศนาว่าจะมี ศพใครหรือว่ามีใครที่หายตัวไป
ถ้าท่านผู้ชมจำได้เนี่ยเราเคยเล่าให้ฟังว่า
แล้วก็เหมือนกับมาทำพิธีสวดมงสวดมนต์อะไรเนี่ย
ใส่ชุดขาวมานั่งอยู่ริมน้ำแล้วก็ทำพิธีเหมือนสะกดวิญญาณ
กลางคืนนี้ก็โอ้โหนะเงียบสงัดนะครับ
เล่าให้กับผู้สื่อข่าวของเราฟังนะครับท่านผู้ชมครับ
เขาบอกว่าเขาเจอเรื่องอะไรที่มันแปลกเนี่ยหลายครั้งหลายหน
ที่คุณจิรยุทธ์บุญชูไปคุยมาด้วยนะ
เอาไล่ไปตั้งแต่เมื่อพฤศจิกายนปีสองห้าหกหนึ่งก่อน
ตอนนั้นนะเขาบอกว่าเขาจำได้ ประมาณตีสี่ตื่นมาจะทำกับข้าว
ได้ยินเสียงไก่ร้องอยู่แถวทางเดินหน้าบ้าน

เดินออกไปดูเห็นผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณสิบสี่ถึงสิบห้าปี
ผิวขาวผมสั้นสูงสักประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตร
สวมชุดนักเรียนค่ะไม่ได้เดินนะคุณเขียนมาสอน
ลอยผ่านหน้าบ้านเขา ลอยนะฮะ อ้าว ค่ะ
แล้วเด็กคนนั้นในชุดนักเรียนก็หายวับไปกับตา
แบบนี้เลยครับที่เราทำภาพกราฟิกให้ท่านเห็นเนี่ย

นั้นปีหกหนึ่งพฤศจิกายนนะครับ
ตอนนั้นก็คิดว่าสงสัยจะเป็นผีเจ้าที่เจ้าทางมั้ง
อาจจะเป็นผีเจ้าที่เจ้าทางเดินผ่านแถวนี้
แต่พอมาเห็นข่าวพบศพผู้หญิงที่บ้านในไอซ์
ก็เลยย้อนคิดไปถึงวันนั้นว่าเอ๊ะ
หรือจะเป็นวิญญาณของเด็กผู้หญิง ที่มีข่าวว่าหายตัวไปในบ้านในไอซ์
ค่ะ แล้วมาให้เขาเห็นมาขอความช่วยเหลือนะฮะ
อาจจะเป็นคนเดียวกับโครงกระดูกที่งมขึ้นมาจาก
บ่อน้ำในบ้านของในไอซ์ก็ได้นะครับ อันนี้เมื่อพฤศจิกายนหกหนึ่ง
แต่เอานี่คุณเขียนมาสอน สดสดร้อน
เมื่อคืนที่ผ่านมายี่สิบเจ็ดมกราคมตีหนึ่งสี่นาที
เขาได้ยินเสียงผู้หญิงสามสี่คนนะฮะยืนคุยกันอยู่ที่สะพานทางเดินเรียบคลองตรงข้ามบ้านในไอซ์
นี่ฮะ แต่เขาจับใจความไม่ได้ว่าผู้หญิงสามสี่คนนี้คุยอะไรกัน
แต่เสียงที่ได้ยินชัดที่สุดคือผู้หญิงที่คุยกันเนี่ยหัวเราะ
หัวเราะเหมือนกับดีใจอะไรบางอย่างเขาก็เปิดประตูออกมาดู
อ้าว ไม่เห็นมีผู้หญิงเกาะกลุ่มคุยกันอยู่เลยอะ ตอนอยู่ในบ้านได้ยินเสียง
เดินออกมาดูไม่เห็น ก็เลยคิดว่า หรือจะเป็นเสียงของผู้หญิงเจ้าของโครงกระดูกต่าง
พบในบ้านในไอซ์ที่มาสื่อแสดงความดีใจที่เจอโครงกระดูกเขาแล้ว
แล้วในไอซ์ก็ถูกจับดำเนินคดีแล้ว นี่ฮะ ตีหนึ่งสี่นาทีเมื่อคืนออกมาดูไม่เจอ
แต่ได้ยินเสียงชาวบ้านคนนี้ยังบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าเรื่องแปลกที่เคยเห็นแล้วก็ได้ยินมาเนี่ยทำให้นึกขึ้นได้ว่าเมื่อปีที่แล้ว
เคยได้ยินเสียงในไอซ์วิ่งออกมาจากหน้าบ้านของตัวเองมาถึงตรงสะพานข้ามคลองที่อยู่ข้างบ้าน
แล้วพูดว่าพวกมึงเนี่ยจะมาทำไมกันออกไปจากบ้านกูได้แล้ว
นี่ฮะในไอซ์พูดอย่างนี้ อันนี้ชาวบ้านก็เล่าให้ฟังนะฮะขออนุญาตใช้คำพูดแบบนี้หน่อย
ค่ะอ่าจะได้เห็นภาพแล้วตอนนั้นในไอซ์ก็ยิงปืนประมาณสองสามนัดด้วย
เลยคิดว่าสิ่งที่ในไอซ์เห็นในวันนั้นต้องไม่ใช่คนแน่
อาจจะเป็นวิญญาณของผู้หญิงที่ในไอซ์ฆ่าแล้วก็อำพลางคดีไว้ในพื้นที่บ้านตัวเอง

เสียงไก่เราเลี้ยงด้วยมันทำเสียงกระต๊กกระต๊ก
ก็เห็นเด็กผู้หญิงอายุประมาณสิบสองสิบสามปีเนี่ย
ใส่ชุดนักเรียนนะครับผมสั้นตัวผมผอมหน่อยขาวหน้าตาดี
แบบลอยตัวผ่านไปแบบช้า
พอผมเจอครั้งแรกปั๊บเนี่ยผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมเจอในในตอนนั้น
มันไม่ใช่คนคือเป็นดวงวิญญาณ

หายไปต่อหน้าต่อตาแล้วก็ลมพัดเหมือนเย็นเย็น
แบบเหมือนไปทางทิศทางทิศใต้นะ

ถ้ามีรูปภาพอะไรเนี่ยเราดูแล้วยืนยันได้เลยว่าเป็นใคร
ยังจำได้ติดตาเลยนะวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่แหละ

พอได้ยินเสียงกรี๊ดไปมันอยู่ทางทิศใต้

ประมาณเดือนละสองครั้งหรือสามครั้งมันกรี๊ดเหมือน
ในละครแบบเสียงยาวและแหลมมากนะ
ไปรู้ว่าเสียงมันมาจากทิศใต้

แต่ว่าคนลุกมาก เสียงผู้หญิง ครับ คิดว่าเป็นเสียง ของผู้หญิง ที่น่าจะถูกเสียชีวิตแล้วก็จมน้ำ จมน้ำเมื่อก่อนที่เหมือน
มือนกันจะขาดใจคืนวันจันทร์ก็ดียิง

สี่คนนะมาคุยกันเหมือนคุยภาษาอะไรฟังไม่ออกแต่ว่าเหมือนเขาดีใจอะเขาดีใจมากทั้งคุยทั้งหัวเราะแต่มีเสียงเด็กคนหนึ่งหัวเราะ
เสียงดังมากนะประมาณหลายเดือนที่ผ่านมาที่นายไอซ์วิ่งออกจากบ้านตกใจ
เชื่อว่าในไอ้นี่ต้องเจอผีหลอกแน่นอน ที่วิ่งแล้วตะโกนบอกว่ามึงเข้ามาทำไม มึงเข้ามาทำไมมึงมาทำอะไรกูแล้วมันก็ยิงปืนขู่แบบมันไม่ได้ยิงขู่ผู้คน

เพราะเอิญพี่คนนี้เขาเจอบ่อย ก็เลยเล่าให้คุณจิรยุทธ์ฟัง

คุณผู้ชมก็เลยบอกว่าทำไมต้องทำกราฟิกซะน่ากลัวขนาดนั้น

ไหนจะเสียงหมาหอนอีกอะไรอีก
ก็ชาวบ้านแถวนี้บอกว่าปกติตรงเรียบกำแพงบ้านในไอซ์เนี่ยมันเป็นคลอง
กลางคืนเขาจะไปหาปลากันเดี๋ยวนี้ก็งด

งดไปก่อนไม่รู้จะมีศพอะไรอีกหรือเปล่า
ก็กลัวเสียงอะไรที่เขาว่าอาจจะเป็นวินดวงวิญญาณเป็นผงเป็นผีอะไรพวกนี้ด้วย